คลิปนี้คนที่เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหเขาก็แบบขยี้ตาแล้วก็แบบเฮ้ย
มันทำอย่างนี้ได้จริงเหรอ ปูเนี่ยค่ะ เทลงไปคือ ยังไงอะ
ตั้งข้อสังเกตบอกเอ๊ะเทปูนในน้ำแบบนี้แล้วไอ้ปูนที่มันลงไป
กับท่อระบายน้ำเนี่ยนะคะมันจะไปอุดตันท่อระบายน้ำ

เหตุการณ์น่าจะเกิดในกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าในคลิปไม่ได้ระบุว่าที่ไหน

นะคะ เนี่ยเทปูนดูดู
โคตรล้ำเลยไง
ปูน

เคยเจอ
ใครใครรู้บอกหน่อยดิ

เฮ้ยมันได้จริงเหรอวะ

จริงเหรอคุณผู้ชมเป็นช่างอยู่บ้านหรือเปล่าครับ

ปูนมันจะแข็งในน้ำจริงเหรอ

ว่ามีคนเล่าบอกให้ฟังไหมว่ามันเป็นยังไง
คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไปเห็นคลิปนี้นะพี่เบิร์ตก๊อฟ ครับ

กับสิ่งที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้า
แล้วเนี่ยไอ้ช่วงน้ำท่วมขังแบบนี้

ว่ากรุงเทพบอก น่าจะเพิ่งฝนหยุดตกหมาด
ไอ้น้ำรอการระบายมันก็ยังไม่ระบาย
พอมันไม่ระบายมันกลายเป็นน้ำท่วมขัง
น้ำท่วมขังแล้วไงแล้วเทปูนไง

ว่าถ้าเกิดว่าไอ้น้ำรอการระบายเนี่ยมันหายไปหมดแล้วเนี่ย
ที่ว่าเนี่ยมันจะไหลลงไปกับน้ำท่อน้ำเนี่ยแล้วปูนเนี่ยมันจะไปแข็งอุดท่อหรือเปล่านะคะโอ้โหทำเอาชาวเน็ตตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะว่าการเทปูนแบบนี้มันทำได้จริงหรือ
แล้วสิ่งที่เขากังวลเนี่ยคือเรื่องนี้แหละค่ะ
ว่ากลัวว่าปูนมันจะไปอุดตันท่อระบายน้ำนะคะ
ความเห็นชาวเน็ตส่วนใหญ่มองไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือลักษณะทางลบแล้วค่ะ
แบบนี้คงไม่มีใครมองบวกนะคะ
บอกว่าไอ้การเทปูนในน้ำท่วมแบบนี้น่าจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี
คือการเทปูนลงในน้ำเนี่ยเขาตอบมานะคะ

แต่กรณีนี้ขอเดาว่าอันนี้เดานะ
ที่ทำเพราะว่าสั่งคอนกรีตมาแล้ว
ก็คือปูนคอนกรีตสั่งมาแล้ว
แล้วปูนคอนกรีตเนี่ยมันจะอยู่บนรถได้เพียง สองถึงสาม ชั่วโมง
ถ้าไม่เท มันก็จะแห้งมันก็จะแข็ง
มันจะทำให้รถพังอันนี้หนึ่งเหตุผล
อีกเหตุผลก็คือถ้าไม่เท
ถ้าไม่เทแล้วไอ้ปูนเนี่ยมันอยู่ในรถมันแข็ง
แปลว่ามันเสียถูกไหมอืมแล้วถ้ามันเสียแล้วไง
ต้องรายงานผลให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ
แล้วนี่มันคืองบประมาณมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณ
แปลว่ามันเสียงบประมาณโดยใช้เหตุ
ไม่แต่มันต้องสมเหตุสมผลไหมครับ
เออ ทีนี้เขาตั้งข้อสังเกตต่อ
ก็บอกว่าถ้า
กังวลว่าถ้ามันอยู่บนรถแล้วมันจะแข็งติดอยู่กับรถเนี่ย
รถก็พังเสียงบประมาณด้วยตัวเองก็โดนด่า
แต่ถ้าเกิดวัดเทแล้วแล้วบอกว่าฝนตกหนัก

คือคือโยนให้พ้นตัวเอง

ใช่สรุปคือเทน้ำทิ้งเพื่อไม่ให้โดนด่า
แล้วก็ไม่อยากให้ปูนมันติดรถพัง
แต่ทำให้ถนนเนี่ยมันไปอุดตันท่อระบายน้ำหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้จะบอกว่าไม่ได้ดังในเฉพาะในประเทศไทยนะคะ
ไซต์ข่าวต่างประเทศเขาก็นำเรื่องนี้มาโพสต์ด้วย
แล้วลักษณะเห็นไหมนี่เชิงติดตลกอะคุณ
เขามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่า
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแบบที่ดิฉันพูดนะคะ

สิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่การก่อสร้างของรัฐนะ

ยาวมากใช่แล้วก็เป็นหลุมลึกประมาณหน้าแข้ง

ตกลงไปในหลุมแล้วหลายคน
วิธีการคือใช้คนมายืนบอกว่าตรงนี้เป็นหลุม
หลังจากนั้นก็เอาเทปแดงมากั้นคือ

ก็ยังมีคนตกหลุมบาดเจ็บนะคะ
เจ้าของตึกแถวนั้นก็เลยจ้างให้
นำปูนผสมหินมาเทอุดชั่วคราว
เพื่อไม่ให้คนตกลงไปคนแถวนั้นรู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำ
เพราะเอาดินเทไม่ได้ดินมันจะละลาย
จะวางไม้มันก็ยาวเกินไป
คนทำคงเสียใจถ้ารู้ว่าทำแล้วต้องมาถูกด่าแบบนี้

ไม่ค่ะไม่ใช่เป็นที่ส่วนบุคคลแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
มันเป็นหลุมลงไปพี่เบิร์ตแล้วคนก็ตกลงไปคนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของตึกแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่า

แต่ประเด็นคือทำไมไม่รอให้น้ำลดก่อนเราค่อยเทอันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนก็ถามเนอะ
มีเป็นสองความเห็นนะบางคนบอกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะไป กีดขวางการระบายน้ำแต่มีช่างคนหนึ่งบอกว่าเทได้ครับเดี๋ยวปูนมันจะเซ็ตเอง เอออะเดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อเท็จจริง อ๋อ